ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะคะ
กรณีที่มีป้าเนี่ยทำร้ายร่างกายเด็กชายเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้น
และลักษณะการทำร้ายทำโทษเนี่ยโอ้โหรุนแรงเลยนะคะ
เหมือนกับลักษณะบีบคอเขย่าตัวแบบนั้นชาวบ้านที่เห็นในเหตุการณ์ที่อยู่ในพื้นที่เองก็ตกอกตกใจ
ส่วนป้าเองเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
เหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ข่าวนี้มันออกมากลายเป็นว่าป้าเนี่ยโอ้โหลงโทษหลานรุนแรงเลยนะ
ทั้งตีบีบคอแล้วก็หลานล้มลงไปแบบนี้

เออเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในตลาดสดโค้งวิลัยตำบลคองขลุง
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ชาวบ้านแม่ค้าพ่อค้าในตลาดเห็นเหตุการณ์ก็ส่งเสียงร้องให้ป้าเขาหยุดนั่นแหละ
ทีนี้หลายหน่วยงานมาตรวจสอบนะคะก็พบเห็นนะคะทั้งผู้ก่อเหตุทั้งเด็กนะคะ
เด็กก็คือน้องคิวค่ะเขากำลังวิ่งเล่นอยู่กับพี่ชายเจ็ดขวบ
โดยมีลุงกับป้านะคะซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี่แหละ
ทำโทษหลานอยู่เขายอมรับล่ะค่ะว่าเป็นคนที่ทำโทษหลานชายจริง
เขามีเหตุผลว่าอย่างนี้วันเกิดเหตุเนี่ยระหว่างที่ขายของอยู่
จู่หลานก็เดินร้องไห้มาเลยมาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เป็นสามีของแม่ค้าที่อยู่ในตลาดแล้วก็เป็นตำรวจด้วย
เขาบอกกับป้าคนนี้ว่าหลานชายไปเล่นซุกซนทำให้รถเสียหาย
จะรับผิดชอบยังไงจะลงโทษหลานยังไง
คุณป้าคนนี้เขาก็เลยโมโหค่ะ จัดการโดยการลงโทษหลาน
เอามือเนี่ยตีหลานหลายครั้งแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่หน้าของหลาน
แล้วก็เขย่าชาวบ้านบอกบีบคอหรือเปล่าป้าบอกไม่ได้บีบคอนะ
แค่เขย่าหน้าเฉยและที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า
ป้ากับลุงเนี่ยเป็นคนอุปการะดูแลหลานชาย
ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่เขาก็อยู่ในเรือนจำพ่อของเด็กอยู่ในเรือนจำ
แม่เนี่ยทิ้งไปตั้งแต่เล็กแล้วนะคะส่วนนิสัยของน้องเนี่ยก็ซุกซนแหละ
ก็เลยถูกป้าทำโทษอยู่บ่อยครั้งป้าบอกว่าครั้งนี้ป้าก็ไม่ได้ทำรุนแรงอะไร
แต่ที่ทำแบบนี้นะคะก็อยากจะสั่งสอนหลานแหละส่วนคุณตำรวจคุณผู้ชายที่พาหลานมาหาเนี่ยก็บอกว่า
อยากจะให้ครอบครัวเขาดุเองลงโทษเองดีกว่าจะให้คนอื่นเนี้ยมาทำ
ว่ายังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์ดูนะคะ
เนี่ยไอ้เด็กมันขูดรถผมนะค่าเสียหายเท่าไหร่ก็คือให้อู่ประกันมันประเมินตีมาเราพร้อมที่จะใช้อยู่แล้วตอนนี้ไม่ให้ครับขอผมขอเวลาอีกสองเดือน ผมขอเวลาสองเดือนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลุดไปอีก ต้องให้พ่อเข้ามาก่อน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็มาพูดคุยรับฟังข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงที่ทำกับเด็กนะคะ
แม้ว่าเด็กจะผิดเนี่ยยังไงก็ต้องใช้วิธีละมุนละม่อมกว่านี้
ลุงเองก็เข้าใจแหละแล้วก็รับปากว่าครั้งต่อไปก็อาจจะลดความรุนแรงลงหรือว่าไม่ลงโทษแบบนี้อีกนะคะ
แล้วเขาก็บอกด้วยแหละว่าในแง่มุมของเขาเนี่ย
พอคลิปนี้ออกไปเขาก็น้อยใจเหมือนกันที่เหมือนกับนำเสนอฝ่ายเดียว
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ
แต่ไงก็แล้วแต่ค่ะก็คงต้องดูแลหลานคนนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะก็เนี่ยรอเดี๋ยวพ่อของหลานเนี่ยถ้าเกิดพ้นโทษออกมาเมื่อไหร่
แล้วจะได้กลับมาอยู่เพราะว่าแม่ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
แล้วป้าก็เลยเลี้ยงหลานอยู่นะคะ